ยังไม่หมดเรื่องของสิงสาราสัตว์มีให้ติดตามกันต่อ
ยังมีไฮไลท์ที่อยู่กันต่อเนื่องอยู่กันยาวเลยสัตว์ชนิดนี้
เรื่องของงู คือยังมีคุณผู้ชมต้องยอมรับว่าหน้าฝน
ก็ต้องระวังสิงสารสัตว์หลายอย่างไม่ใช่เฉพาะงู
ต้องระวังนะคะคราวนี้เนี่ยเขาไปเจอที่จังหวัดสงขลา
งูเหลือมขนาดใหญ่นอนขดอยู่ในรถ
ซึ่งเป็นรถโฟล์กลิฟต์เป็นรถลักษณะของรถยก
รถสีเหลืองเนี่ยค่ะเป็นรถยกรถเครน
ขดอยู่แล้วมีไข่ด้วย โอ้ยตายแล้ว
ดอยู่กกไข่ไข่ยี่สิบฟองคุณผู้ชม
แต่ว่าหน้านี้ก็เป็นหน้าแบบเพาะพันธุ์ของเขาอะ
เจ้าหน้าที่ชุดอสรพิษหน่วยกู้ภัยหัดใหญ่
ช่วยกันจับงูเหลือมขนาดใหญ่ค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันจับนะคะ
เพราะว่าไปซ่อนอยู่ในฝาปิดหม้อกรอง
รถโฟล์คลิฟต์เนี่ยจอดอยู่ภายในบริษัท
เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องมือคีบลากตัวออกมา
งูเหลือมตัวนี้ยาวสักประมาณสองเมตร
ส่วนอีกตัวหน่วยกู้ภัยชุดเดียวกัน
เข้าไปจับงูเหลือมขนาดใหญ่ความยาวเกือบสามเมตร
โอ้โหภายในบ้านซอยยี่สิบสองเขตเทศบาลเมืองคอหงอำเภอหัดใหญ่
งูตัวนี้นอนขดอยู่กกไข่ยี่สิบฟอง
เราเป็นเจ้าของบ้านขนลุกนะ
อยู่ในร่องน้ำมีกองไม้เก่าวางทับอยู่
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันล่ะค่ะก็นำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
กู้ภัยบอกว่าช่วงนี้เจอบ่อยคุณผู้ชม
สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเจอทุกวัน
ไม่ใช่แค่งูเหลือมอย่างเดียวงูเห่าก็มา
แล้วก็มักจะเลื้อยเข้าไปในบ้านบ้านพักอาศัย
อยู่ในรถก็มีในรถเนี่ยเครื่องมันอุ่นไงคุณ
ใช่เขาจะอยู่กันคือเหมาะกับการฟักไข่เพาะพันธุ์ของเขาเลย
เครื่องยนต์อุ่นสบายต้องระวังนะคุณผู้ชมนะยังไม่หมด

หน่วยกู้ภัยเขาใช้บ่วงค่ะจับงูเหลือมสามเมตร

นี่มีไข่เก้าฟองที่นี่ภายในบ้านกลางซอยอายาราหกทับสาม

ที่เกิดเหตุเป็นดินรกร้างว่างเปล่านะคะ
เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่อยู่ระหว่างการปลูกสร้างโรงงานอุตสาหกรรม
ด้านหลังติดรั้วกำแพงมีใบไม้ทับถมอยู่ค่อนข้างเยอะ
ก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเหมาะกับงูที่เขาจะไป
เพาะพันธุ์ก็เจ้าหน้าที่ก็จับงูใส่กระสอบ
ก็นำไปจุดพักรอการคืนสู่ป่าเขาใหญ่นะคะ
หลายคนงงนะว่างูเหลือมงูหลามต่างกันยังไง

คือถ้าเป็นงูเหลือมเนี่ยนะคะตรงหัวเขาเนี่ยจะมีเส้นสีดำผ่านตรงกลางเลย

อย่างเมื่อสักครู่ที่จับได้ในรถเนี่ยนั่นน่ะงูเหลือมเลยล่ะ
ตรงกลางมีเส้นพาดผ่านแล้วตาเขาก็จะดุหน่อยตาเขาจะสีอ่อน
ส่วนงูหลามเนี่ยนะคะตรงหัวเขาลายจะเป็นคล้ายกับลูกศร
สามเหลี่ยมส่วนแหลมเนี่ยจะอยู่ที่หัว
แล้วก็สังเกตง่ายอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือไลน์
เพื่อที่จะได้ดูนะคะว่าตัวไหนคือตัวไหน
เขาบอกว่า มันจะต่างกันนะนิสัยก็ต่างกัน

ถ้าลายสีเข้มข้างในแล้วเป็นขอบตัดขอบสีอ่อนข้างนอก
อันนั้นคืองูหลามงูหลามไม่ค่อยดุ
แต่ถ้าเข้มนอกคือเป็นขอบข้างนอกเป็นสีดำเข้ม
ข้างในเป็นสีอ่อนระวังเอาไว้เลย
นั่นแหละค่ะงูเหลือมและงูเหลือมดุกว่างูหลามมาก

งูเหลือมเข้มนอกอ่อนในหัวมีเส้นตรงกลางตาสีอ่อน

ส่วนงูหลามเนี่ยอันนี้งูเหลือม

แล้วถ้าดูตรงหัวตรงกลางเนี่ยจะมีเส้น

งูเหลือมหน้าตาเขาดู จะแหลมแหลมอะน่าจะแหลมแหลม
หน้าตาเขาดูเหมือนจราเข้ดูดุกว่างูหลามอะ
งูหลามจะดูหน้าตาเป็นมิตรกว่าตาจะเป็นสีดำสนิท
หรือไม่ก็อาจจะเป็นสีแบบน้ำตาลเข้ม

อย่าไปใกล้ โดยเฉพาะช่วงที่เขากกไข่หรืออะไรแบบนี้ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นงูชนิดไหนอันตรายหมด

อันนี้บอกไว้เผื่อเราเกิดไปเจอจะได้รู้ว่าต้องระมัดระวังยังไง